มากันที่อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันโอ้ยคุณผู้ชมค่ะ
ข่าวบันเทิงร้อนไม่เว้นแต่ละวันเลยจริง
ไฟแรงไงฉันตัวดำ ไม่ใช่คือต้องบอกว่ามีประเด็น ค่ะ
ให้เราได้ติดตามกันต่อเนื่องเลยเพราะว่าเพจดังอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เปิดประเด็นขึ้นมาเขาบอกว่าสาวเนยวรฐานเนี่ย
เตรียมจูงมือแฟนหนุ่มดิกรีนักบินอย่างคุณฤทธิกาชัย
เข้าสู่ประตูวิวาที่สำคัญคือกลางเดือนนี้
แล้วเขาก็เมาส์กันว่าเป็นเพราะว่า
ท้องไงท้องขึ้นมา
แล้วก็ยังมีประเด็นดราม่าอีกว่าทางครอบครัวของฝ่ายชาย
ไม่ปลื้มว่าที่สะพ้ายคนดังเข้าซะแล้วคุณค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ออกปากเลยนะว่า
จะไม่ไปร่วมงานมงคลอย่างแน่นอน

ซึ่งทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
ก็ได้รับคำยืนยันจากคุณแม่ของสาวเนยนะคะ
ที่ยอมรับว่าทั้งคู่เนี่ยเขาเคยมาพูดคุยกันเรื่องงานวิวาจริงนะ

แล้วก็เขาบอกผลการทำนายออกมาในเชิงบวกก็คือ
ถ้าเกิดแต่งงานกันแล้วจะดีจะส่งเสริมกันอย่างนี้
แต่ส่วนตัวของคุณแม่เองเนี่ยคิดว่ายังไม่เกิดขึ้นเร็วนี้แน่นอนนะ
ก่อนจะยืนยันว่าลูกสาวคนสวยไม่ได้ท้องก่อนแต่งนะจ๊ะ
รวมถึงประเด็นที่ทางครอบครัวของฝ่ายชายไม่ปลื้ม
ก็ไม่น่าจะเป็นความจริงอีกด้วย
แม้ว่าจะยังไม่ได้รับคำยืนยันจากปากของทั้งคู่นะคะ
ประเด็นดังกล่าวเป็นความจริงหรือเปล่า
เราจะได้เห็นภาพความหวานฉ่ำทะลุจอเนี่ยบ่อย

ไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์จุ๊บหน้าผากบ้าง

ก็ได้บินไปนู่นไปนี่เยอะแยะมากมาย

จะต้องสะดุดกับคำที่ฝ่ายชาย

แปลเป็นไทยก็คือว่าที่เจ้าสาวนี่นี่

ยังไม่มีคำชี้แจงอย่างเป็นทางการ

มีแค่หยอดออกมานิด

ใช่นะคะหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
ตอนนี้มีประมาณแบบคนไปขุดกัน
ก่อนเขาเคยผอมเคยผอมกว่านี้แล้วหล่อกว่านี้

สาวเนยเองเนี่ยก็ถูกแซวเยอะในโลกโซเชียลนะบอกว่า

ช่วยไปเปลี่ยนสีผมเป็นสีอื่นแล้วแม่สามีจะปลื้ม
แต่อันนี้ถ้าเรื่องท้องเรื่องไส้นะคุณที่หลายคนจับสังเกตบอกว่าหลัง ไม่น่านะ

ดิฉันจะบอกว่าวันก่อนที่ดิฉันไปทัวร์มหาสารคามนั่งเครื่องบินไฟล์เดียวกัน
ทั้งไปทั้งกลับเลย โอ้ยหุ่นดีมากใส่ชุดรัด เอวลอยด้วยจ้า เมา เอวลอย คือเธอเป็นคนชอบใส่เอวลอยเพราะ